อยู่บ้านคนเดียวคนร้ายมันเข้ามาแล้วเจอกับคุณยาย
พยายามยื้อแย่งของยื้อแย่งของกับคุณยายนี่แหละครับ
เนี่ยครับผู้ก่อเหตุนี่ยายถามมาแล้ว

แล้วคุณยายอยู่คนเดียวแล้วเข้ามา
โอ้โหเจอกันครับคุณผู้ชมฮะ

คนร้ายนะครับมากันสองคน
ผู้ชายคนนี้สวมชุดกีฬาสีฟ้า

ขี่มอเตอร์ไซค์สีขาวมาส่ง ตรงทาง เข้าบ้าน อยู่ข้างนอกคน หนึ่ง

ก็เดินถอยหลังเข้าบ้านนะ
แล้วก็ดึงเสื้อคลุมขึ้นมาคลุมหัว

นี่เอาหัวมาคลุมแบบนี้

จากนั้นก็งัดประตูแล้วคุณยายอยู่บ้านคนเดียวใช่ไหม

ก็ทำร้ายร่างกายจนคุณยายได้รับบาดเจ็บครับ
คือบ้านที่มีอนาบริเวณ
ไม่ได้ล็อกอันนี้มันก็ทำให้ต้องคิดเหมือนกันนะคะ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้

สร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทครับ

สองเครื่องแล้วมันก็หนีไปแบบนั้น นายอนุสรอินคุ้มผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งครับ
บ้านตากแดดตะบนท่าอยู่อำเภอตะกัวทุ่งได้รับแจ้งเหตุ
ก็แจ้งตำรวจกับกำนันแล้วเอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปประกาศตามโซเชียลมีเดีย
ให้ชาวบ้านช่วยกันสอดส่องแจ้งเบาะแสแล้วก็นำทีมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านออกตระเวน
ตามหาเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีแต่ยังไม่เจอนะครับ
ประมาณสามทุ่มเศษขณะที่ผู้ใหญ่บ้านเดินออกจากบ้านคุณยาย
เห็นชายต้องสงสัยมาเดินผ่านหน้าบ้าน
ซ่อนตัวแบบนี้โอ้โหนึกว่าตีใหญ่มั้งเนี่ย

คือวิ่งไล่กันไปวิ่งไล่กันไปเป็นระยะทางประมาณกิโลหนึ่งอะ

นี่แล้วไปซ่อนตัวแบบนี้โผล่จมูกขึ้นมาหายใจ

จับจับ เนี่ยมามาทำไมจริงไงเนี่ย แล้วซอยมาก็

จากนั้นก็เอาตัวคนร้ายขึ้นมาบนถนนแบบนี้
เจอนะครับโทรศัพท์มือถือสองเครื่องแต่สร้อยข้อมือทองคำไม่เจอ
ตำรวจสพตะกัวทุ่งก็คุมตัวไปดำเนินคดี
เรื่องต้นคนร้ายก็ให้การวกวนวกวน
บอกว่าเขาเป็นคนอีสานเพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำจังหวัดตรัง
จะมาหางานทำที่พังงาแล้วก็งานก็ยังไม่ได้
แล้วเงินก็หมดก็เลยต้องก่อเหตุแบบนี้ครับ